คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้ว สองพันยี่สิบ นะคะ
เป็นปีที่ค่อนข้างหนักหนาและต้องบอกว่าหนักหนาทุกวงการ
มีหลายคนมาขอกำลังใจเพราะว่าต้องออกจากงาน
หรือบางคนโอ้ทำงานมาในบางที่เนี่ยทำมาเกือบยี่สิบปีนะคะ
และวันนี้กลายเป็นคนตกงานมีเยอะมากที่บอกกับตัวเองว่า
ตายล่ะมาตกงานในวัยนี้ฉันจะเริ่มต้นทำอะไรได้อีก
ไม่รู้สิชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
อย่าคิดว่าอายุแค่ไหนหรือวัยไหนจะไม่สามารถเริ่มต้นได้
แค่ค้นหาอาวุธที่อยู่ในมือค่ะนอกจากงานนั้นเรามีความสามารถอะไรอีก
จริงแล้วค่อยคิดค่อยทำค่อยแสดงฝีมือ
มีคนเยอะมากที่ขอบคุณโควิดที่ทำให้ชีวิตได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ซึ่งแน่นอนค่ะพอพูดถึงแบบนี้หลายคนอาจจะมองว่า
ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยโควิดแน่นอนตัวโควิดไม่ดีอยู่แล้วค่ะ
แต่เมื่อชีวิตมาถึงจุดเปลี่ยนก็ต้องหาทางที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นให้ได้
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสู้นะบอกแล้วชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
ถามตัวเองว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ให้ถามตัวเองใหม่ว่าเราจะเดินหน้าต่อไปยังไง
และต้องอยู่ให้ได้ทุกจุดที่ชีวิตเปลี่ยนไปนะคะ
เมื่อไม่นานมานี้มีโอกาสไปงานแต่งงาน โอ้โห เดือนพฤศจิกายนธันวามกราเนี่ย
เป็นเดือนที่มีคู่แต่งงานเริ่มต้นชีวิตคู่กันเยอะมากเลย
งานน้องตูนน้องก้อยค่ะงานแต่งที่มีผู้คนเยอะมาก
น้องเป็นที่รักของคนทั้งประเทศจริง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยถ่ายรูปกับแขกที่มาร่วมงาน
เท่าที่พี่อ้อยนับ ไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
ภาพหน้าตรงภาพหมู่ภาพเดี่ยว

พี่ตูนจัดให้เต็มเลยค่ะได้ครับได้ครับ
ต้องเป็นวันที่น้องยิ้มมากที่สุดในชีวิตนะคะ

วันเดียวกันเป็นงานแต่งงานของน้องรถเมย์ด้วย

เขาพูดว่าเวลามีแฟนเป็นดารา

ผมจะทำให้เวลาต่อจากนี้ไม่ว่าอีกกี่ปี
หลายคนที่มองมาจะรู้ว่า
รถเมย์เป็นเจ้าสาวที่โชคดีที่มีผม
คือพี่อ้อยจำประโยคประโยคเป๊ะไม่ได้นะคะ

น่ารักดีชีวิตคู่ไม่ได้อยู่ที่ใครโชคดีกว่าใคร

จริงการที่คนสองคนมาเจอกัน

คือเรื่องของเราทุกชีวิตคู่
โชคดีค่ะที่เรามีกันและกันนะคะ

อ้าว เราน่ะเป็นญาติกัน

เราเห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่า

มีโอกาสได้รู้จักกันมากขึ้น

ได้เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟน

หรือเราควรจะแพลนเรื่องการแต่งงานได้แล้ว
แต่เรายังไม่เคยเจอญาติผู้ใหญ่ฝั่งฝ่ายชาย

เราเป็นญาติกันห่าง

แต่ทำไมถึงดูเป็นที่รังเกียจของคนอื่นที่เป็นญาติกับเราด้วย

เพราะเพิ่งรู้ว่าญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชาย

คือถ้านับก็เป็นญาติห่างๆอะค่ะ
และเรากลายเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเขาด้วย

เขาก็พูดกันประมาณว่าไม่เห็นเหมาะสมกันเลย

และให้เราตัดสินใจเองด้วยว่าจะเอายังไงต่อ
เราสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานกันค่ะ

คำว่าลูกพี่ลูกน้องก็ยังค้ำคอ
ให้เราทั้งคู่รู้สึกผิดมาตลอด

มากกว่าคำว่ารังเกียจที่น้องใช้นะคะ

คือมีให้เห็นโดยส่วนใหญ่นะคะ

แล้วก็มีการจัดมาประมาณว่าแต่งงานกัน

เพื่อสืบเชื้อสายของวงตระกูล

มันเริ่มเกิดขึ้นน้อยลงนะคะ
ส่วนมากจะแต่งงานกันด้วยความรักมากกว่า

แน่นอนความรักไม่ได้ใช้เหตุผล
หลายครั้งเราก็เลยไปรักคนที่ไม่ควรรัก

แต่ปัญหาที่มีคนเยอะมากห่วง

เพราะว่าถ้าเป็นญาติกันแต่งงานกันเองเนี่ย
ทางการแพทย์เขามีการระบุว่า
ลูกที่เกิดมาอาจจะมีความผิดปกติบางอย่าง

หรืออาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้

อย่างเช่นลูกพี่ลูกน้องพี่น้องท้องเดียวกัน

สาเหตุที่ทำให้เด็กคลอดออกมามีความผิดปกติ

คือปกติแล้วเนี่ยยีนของพ่อและแม่

แล้วก็จะมียีนด้อยแฝงโรคต่างติดมาด้วย
เพราะฉะนั้นการแต่งงานในหมู่เครือญาติกันเอง

ก็จะมีโอกาสได้รับยีนด้อยมากกว่าปกติ
คราวนี้บังเอิญว่าน้องได้เลือกทาง

เราก็ต้องดูแลกันและกันอย่างดีที่สุดค่ะ

การแต่งงานในหมู่เครือญาติมีความเสี่ยง

ถ้ารู้ว่าทุกอย่างมันมาจากความเป็นห่วง

ไม่ให้กลายเป็นอคติ เมื่อครอบครัวสองฝ่ายไม่ว่าอะไร พ่อแม่เขา พ่อแม่เราก็ไม่ได้ว่าอะไร จบค่ะ ครอบครัวที่สร้างเราพอใจกับครอบครัวที่เราสร้าง
พอแล้วเครือญาติก็คงเตือนด้วยความเป็นห่วงและหวังดี
ซึ่งบางทีก็ดูเป็นความกดดันอีกแบบนึง

บางเรื่องต่อให้เขาไม่เข้าใจ

ความรักของเราไม่ได้เกิดจากการแย่งใคร

แต่ความเป็นอยู่ในชีวิตคู่ของเรา

เจอกันเมื่อไหร่ก็คุยถึงวันใหม่
ไม่ต้องไปรื้อเรื่องเก่าๆ นานๆเข้ามันก็จะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเท่านั้นค่ะ แค่เราย
เอาแต่ใจตอนนี้ไม่ได้ อยากได้ครอบครัวที่เราเลือกอยากให้
กลับมาเข้าอกเข้าใจเหมือนกับปัญหาใหญ่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก

ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดณจุดที่เลือก

ไม่ได้มาจากความเกลียดชังซะที่ไหน

เราก็อาจจะได้ครอบครัวใหญ่ของเราคืนมา
ในวันที่เวลา
ได้เยียวยาทุกแผลไปเรียบร้อยแล้ว
โสดคะมารวมตัวกันนิดหนึ่ง

พอคิดว่าจะเปิดใจดันไปกลัวค่ะ

หรือแค่เรายังไม่มีใจให้กันมากพอ

ดูแลรักษาสุขภาพจนกว่าจะได้เจอกัน
วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ